สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดี ครับ ข้าว ใส่ ไข่ สวัสดีค่ะ ข่าว ใส่ ไข่
สด ใหม่ ให้เยอะ
พบกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสหลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติค่ะ

ส่งไลน์มาคุยกับเราได้นะฮะอัพเราเรียกว่าโหลดใช่ไหม

เยอะเพราะบางคนกลับบ้านดึกไงก็ไปดูกลางคืน

ผมไม่รู้ว่าใครเป็นแฟนใครแต่เมื่อคืนผมเจ็บหนักมาก

ไม่สบายหรอคะ ไป

โปรตุเกส โอ้โหโปรตุเกสไปเต็มๆนะคะ
ฉันเชื่อเลยนะว่าตอนที่โด่เขาถูกออกไป

ใจคุณนี่แบบโอ้โหฝรั่งเศสชนะแน่
เป็นการแข่งขันกันเรียกว่าเป็นการชิงแชมป์

เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นตัดสินเรียบร้อยแล้ว

นะฮะก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกร้องห่มร้องไห้เลย มีมี

ผมแทบอยากจะเปลี่ยนใจเทมาอยู่ทางฝั่งโปรตุเกส

เดี๋ยวก่อนทำไมโรนันโดไม่อยู่สิ

ตอนที่มีโรนันโดอยู่เขาจะฝากความหวังที่โรนันโด

ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเล่นเป็นทีมมากขึ้น

แต่พอสุดท้ายแล้วก็เห็นเขา

เหมือนกับเป็นพระเอกเลย อยู่ดีก็เปลี่ยนแผนเล่นป่ะ

อะไรฮะเนี่ย พระเอกอยู่บนหัวแองจี้สิคะ
แองจี้คะ วันนี้แองจี้เลือกมากเลยจริง ๆคือเมื่อคืนนี้คือไม่ แองจี้

เมื่อคืนนี้ก็คือเรียกว่าโปรเกรตก็ชนะไปเพราะเอแด
นะครับคนที่มาลงมาแทนโรนโดเนี่ยนะครับก็
เป็นผู้ยิงประตูเข้าไปนะฮะแล้วเขาก็มีการมาบอกด้วยนะครับ
เขาเนี่ยมีความมั่นใจมากเมื่อโรนโดเนี่ยเดินมาบอกเขา
แล้วจับมือเขาว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ยิงประตูให้ประเทศเรา

ปรายศนียบัตรนะฮะปรายศนียบัตร
ของไทยรัฐนะครับดูเลย

อันนี้เฉพาะที่ถูกนะอันนี้เฉพาะที่ถูก

เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ

เพื่อชิงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านฉบับ

ใช้เจ็ดโกดังคุณอ่านพาดหัวนะ

มารอคัดแยกที่ทายถูกอีก แต่อย่างเมื่อวันก่อนที่ผมบอกไปว่า

ส่งโปรตูเกตมาเนี่ยเยอะมาก

ใช่เพราะว่าผมเชื่อว่าโรนัลโดเนี่ย คนก็เชื่ออย่างนั้น

คนไทยเองเป็นคนชอบบอลลอง

นางเป็นคนชอบอะไรที่แบบคนที่แบบได้เหมือนกับ
คือคุณชัยจะเทใจเชียร์ให้

ดูแบบด้อยกว่าอ่อนเขาจะเชียร์คนนั้น

จริงหรือเปล่าดิฉันไปอ่านเกล็ดข่าวหนึ่งที่บอกว่า
เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเขาเข้ามารอกอดโรนันโดอะ

จังเลยอะเหมือนกับเป็นเด็กปั้นเขาแล้วเขามารอก่อนนิดนึง

ยังอ่อนเลยอะใช่ไหม ถูกต้องถูกต้อง
แต่จริงต้องบอกว่าผู้โชคดีเนี่ยรอเตรียมลุ้นเลยนะคะ

สำหรับคนที่ส่งปรายศนียบัตรเข้ามาทางไทยรัฐ

ล้านแล้วก็แล้วก็อะไรอีกเท่าไหร่นะ มีรางวัลที่หนึ่งอะสิบล้านรางวัลที่สองเนี่ยนะฮะก็

แล้วก็มีรางวัลต่อมาก็เป็นรางวัลหลักแสน

นั่นไงคือที่แจกเป็นเงินเลยนะ

เป็นเงินผมก็แจกไปแล้วเมื่อคืนนี้ แจกให้

โอเคมาอีกหนึ่งข่าวค่ะ
ข่าวกีฬานะคะอยู่กันต่อเลย

ซิลแชมป์ส่วนไทยนั้นได้อันดับหก

ตบสาวบราซิลโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง

เอาชนะสหรัฐอเมริกาได้อย่างสุดมันเลย

คว้าแชมป์ลูกยางวัวกลางปี สองพัน
ไปครองได้สำเร็จเลยทีเดียวนะคะ
ถือว่าเป็นการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิง

อินดอร์สเตดียมหัวหมากในรอบชิงชนะเลิศ

ของสองทีมแกร่งแห่งยุคเลยอย่าง

กับทีมชาติสหรัฐอเมริกา

เขาขออีกเขาได้แชมป์เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้ว ไงอืมน่ะ น่ะ
นั่นแหละอันดับสองก็เลยเป็นของสหรัฐไปส่วนที่สามก็เป็นเนเธอร์แลนด์แล้วก็รัสเซีย
ส่วนไทย ตัวสูงกว่าเราสองเท่านะ
โซบาเซียเนี่ย แต่ละคนมีแต่สูง พี่เหมียว ดูก้นดูก้นคนนั้นเขาอยู่หน้าหัวพี่เหมียวพอดีพี่เหมียวลองหันหน้าไปดิเนี่ย เชียร่า เชียร่า
เขาก็มองเนาะ เขาของ คุณของคุณไม่ใช่ก้น อืม โอ้โหอันนี้ก็โหด มาก อุ้ย นั่นแหละค่ะ โอเคไหมเอามา ส่วน ของ ไทยก็ได้อันดับ หกไปนะ คะของรายการทำได้ดีที่สุดก็อยู่ที่อันดับฮะก็ ดีนะ อืมนะฮะ
ถูกต้องถือว่าโค้ชออสเนี่ยนอกจากผลการแข่งขันในรอบนี้แล้วนี่
ถือว่าเป็นการคุมทีมทิ้งทวนครั้งสุดท้าย
ของโค้ชออสด้วยนะคะในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติ

ตอนนี้เขาก็ส่งต่อหน้าที่ให้กับโค้ชด่วนดานัย
ศรีวัชระเมธากุลทำหน้าที่ต่อไปในอนาคต

ค้ชด่วนใช่ไหม โค้ชโค้ชด่วนใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่รถด่วน

ไม่ใช่ด่วนค่ะไม่ด่วน ไม่ได้ด่วน
เขาก็บอกมาระยะหนึ่งแล้ว
เขาจะไปทำทีมที่จีนใช่ไหมของภรรยา
แต่ว่าเขาก็ชัดเจนเป็นอะไรนะ

ถือว่าเป็นแบบคนที่ปลุกปั้นทีมวอเล็กบอลของไทย
เราให้ก้าวไปแบบสู่ระดับแถวหน้า
ของเอเชียแล้วก็ของโลกเลยทีเดียวนะคะ
คือเรียกว่าเป็นที่รู้จักมาของวอเล็กบอล

อีกทั้งยังแบบว่าทีมก็มาคุยกัน

โค้ชออสบอกว่าอยากจะขอบคุณทุกฝ่ายทุกส่วน
ที่เกี่ยวข้องนะคะในการพัฒนานักวอเล็กบอลชุดนี้มาโดยตลอด
ซึ่งนักกีฬาในชุดปัจจุบันถือเป็นชุดที่ห้าแล้ว
นับตั้งแต่ตนทำทีมมา
และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะผู้ฝึกสอนก็
ก็คือถ้าทางสมาคมต้องการให้ช่วยเหลืออะไร

อีกหนึ่งคนก็คือวันนาบัวแก้วนะคะ
ผู้เล่นที่เป็นตัวรับอิสระมากประสบการณ์

ช่วงหน้า มีดราม่าอีกแล้ว
มันมากเลยแต่อย่าฟ้องผมนะ

ตามผมอ่านตามข่าวนะ มีเรื่องไผ่กับเจนนี่เจนิลา
คุณเจนนี่คุณไฮโซแชมป์ แต่ผมงงมากมันพลาดมาถึงหนิงปณิตาได้ยังไง แฟนน้องดิว
พี่หนิงอีกแล้วเหรอ โอ้โหหนิงปณิตา ใช่ อีกแล้วไง
ใช่เรื่องของของเขาเลยมาอยู่กับหนิงได้ไงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว
หน้าค่ะ ให้หนิงมาเองไหม
อ้าวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ เร็วๆเลยต้องรีบเล่าละ

เป็นข่าวอันนี้คือเป็นข่าวของทางคุณไผ่วันพ้อยนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของน้องเจนนี่

เป็นนางเอกไม่ใช่นางเอกเป็นนักแสดงใหม่ของทางช่องสาม

คือเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นมาว่ามันมีไลน์อันหนึงเนี่ยหลุดออกมาประมาณว่าคุณไผ่วันพ้อยเนี่ยนะฮะ
ไปจีบน้องเจนนี่เข้าซึ่งเจนนี่เนี่ยเป็นแฟนของคุณแชมป์ไฮโซแชมป์
ไฮโซแชมป์เนี่ยก็ถือเป็นพี่ของน้ำหวาน
ซึ่งเคยมีคดีความกับทางคุณหนิงปณิตา

ก็มีไลน์หลุดออกมานะครับบอกว่าคุณไผ่เนี่ยนะครับไปพูดเนี่ยประมาณว่า
บอกว่าเขาพยายามจะเลิกกับดิวแล้วอะไรอย่างนี้
อันนี้สรุปให้นะ แต่ดิวไม่ยอมอันนี้สรุปให้

นั่นอะไรประมาณอย่างนั้น เออ ตัวเขาเองก็มีแฟนแล้ว ตัวตัวตัวเจนนี่มีแฟนแล้วเขาบอกตัวเขามีแฟนแล้วนะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ มีแฟนแล้ว ไม่อยากยุ่ง แล้วทีนี้มันมีอีก

จริงแล้วเนี่ยไลฟ์ที่หลุดมาเนี่ย ไม่ใช่ของเขานะ ไม่ใช่เขา

ด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นผมยอมรับครับ
ว่ารู้จักน้องคนนั้นจริงแต่รายที่หลุดเนี่ยนะฮะทุกคนที่เห็น
ไม่ใช่ของจริงแน่นอนผมไม่เคยพิมพ์แบบนั้นเลยนะครับ
และภาษาที่ใช้เขียนก็ไม่ใช่ภาษาที่ผมใช้ด้วย
แต่เรื่องนั้นคงไม่สำคัญที่สำคัญผมขอโทษและเสียใจ
กับการกระทำที่ทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นมา
เพราะผมคงพูดไม่ได้ว่าไม่มีส่วนร่วมเลยในเรื่องนี้
ผมต้องขอโทษดิวพ่อแม่ของดิว
และทุกคนที่คอยกำลังใจในคู่รักของมาตลอด
ผมไม่ขอตอบโต้ใดกับคนพวกนั้น
เพราะคนที่เสียใจไม่ใช่ต้นเรื่องแต่เป็นคนรอบข้าง
หมายถึงว่าคนที่โต้ต่อไปไม่ใช่คุณไผ่

ตัวเป็นคุณไผ่แล้วก็ปล่อยไลน์ออกมา
ปล่อยไลน์ด้วยตั้งใจปล่อยด้วย

พอหลังจากนั้นนะครับก็มีไฮโซแชมป์นะฮะ
ซึ่งเป็นแฟนของคุณเจนนี่เจนิราอะไรเนี่ย
นะ ก็ออกมาพูดบอกว่า บอกว่าอะไรอะคะ
เนี่ยอะพี่เหมียวอ่านสิ มันต้องคนละคน อ้าว ทำไม มือมือ
มือเธอเปื้อนเลือดแล้วเธอก็จัด นี่นี่นี่นี่ เพราะคน

แชมป์หรือแชมป์หรือไผ่ อันนี้อันนี้ของคุณแชมป์

ไม่ต้องเครียดนะครับ

ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมอยู่ข้างคุณเสมอ
อันนี้จากแชมป์ใช่ไหมฮะ แชมป์ส่งถึง

ก็ออกมาโพสต์รูปคู่กับแชมป์อีกนะฮะ

ก็เป็นรูปที่ถ่ายคู่กันที่ลานจอดรถ

น่ารักน่ารักอะ เหมือน ฮันนี่เหมือน น่ารักตรงไหนวะ บูบู เออมันฮันนี่ฮันนี่อะไรอย่างเงี้ย บูบูบี
เขาก็แบบขอบคุณสำหรับกำลังใจฝ่าย
แต่ฉันสงสัยทางทางทางเรื่องไลน์ปลอมเนี่ยมันปลอมกันได้ไงไลน์ ยังไง

คือหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าคุณดิวก็เงียบ

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น

ก่อนที่ไปเม้นต์นะมาคุยมาดูอันนี้ก่อนนะ
อันนี้คือล่าสุดเลยที่เขาหลุดออกมานะครับ
ก็ปรากฏมีลายหลุดมาที่บอกเป็นหนังคนละม้วนเลย

เป็นไลน์ของคุณไผ่นะฮะไปตามจีบคุณเจนนี่

แต่อันนี้ที่เขาบอกว่ามันมีหลุดออกมาอีกอันหนึ่ง คือ

มาเกี่ยวทางนี้เลยนี่บอกมาบอกอย่างนี้ฮะ

พยายามจะให้เป็นพี่น้องกันอยู่

กับแช่มพยายามจะให้เป็นพี่น้องกันยุ
เดี๋ยว ภาษาวัยรุ่น ใช่ใช่เขาจะไม่ยอมกด ไม่ยอมกดกดกระเดื่อง

ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแป้น ผมบอกอย่างนี้แล้วกัน
กับแชมป์เนี่ยพยายามจะให้เป็นพี่น้องกันอยู่

ไม่มีใครว่าแต่ถ้าหนูกลับไปคือ
หนึ่งหนูก็ทำร้ายเขาเพราะว่า
หนูไม่ได้รู้สึกกับเขาเหมือนเดิมนะฮะ

ฝ่ายชายเนี่ยที่หลายคนเชื่อว่าน่า
เชื่อว่าน่าจะเป็นนะแต่ผมไม่ได้ว่าเป็นจริงนะ

พอสามเนี่ยนะฮะก็คือเป็นทางคุณเจนี่
ก็บอกมาบอกว่าหนูทำร้ายพี่
น่าจะเป็นคุณเจนนี่นะผมบอกคำนี้เดี๋ยวจะมาฟ้องผมอีก

หนูไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมแล้ว

ไม่ทำเพราะหนูรู้สึกดีกับพี่

เพราะหนูคงไม่รักพี่เหมือนกัน
ผู้หญิงตอบว่าถ้าหนูไม่รัก

แล้วก็มีคำนี้บอกว่ารักป่ะนะ
ฝ่ายชายบอกรักพาหมาม้า

ก็ไปคุยกัน ปลอมทั้งคู่ คือไม่รู้ยังไงเนาะอันนี้

แต่ทีนี้แน่นะฮะล่าสุดเนี่ยก็มีเอ่อ

เป็นอดีตภรรยาของคุณแชมป์นะครับ

ออกมาแล้วก็มีการโพสต์ในไอจีของเธอ

ติดจรวดนู่นนี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ

ผัวเมียกันแล้ว นะฮะก็จะคือเป็นโพสต์

ก็เข้ามาพิมพ์ว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ

แล้วก็มีคุณดิวเข้าไปบอกว่าก็กรรมติดจรวดอะไรสักอย่าง

คนนี้สองคนนี้ คุณเจนี่

ก็คือเหมือนกับมีปัญหากันอยู่
ไม่รู้เป็นอะไรสาระงงอยู่ ลายปลอม

อยู่นะฮะคุณแชมป์เป็นพี่ชายคุณน้ำหวาน

ก็เคยมีเรื่องราวถึงคุณจิน
คุณจินเป็นสามีคุณหนิง

เป็นอดีตสามีของคุณเทย่า

อะไรเนี่ยประวัติศาสตร์ ถูกต้องนะฮะส่วน

นะฮะ เป็นพันธมิตรกัน

ตอนนี้ อืมนะไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้น
นิงปณิตาไปเกี่ยวอะไรกับเขา

แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหนิง เลย

ใช่ไหมอันนี้กับอันนี้นี่เคยเป็นอันนี้ เอามา
เคลียร์กันให้ลงตัวกันแล้วกันนะฮะประชาชนรอดูอยู่
ถูกต้องพี่หนุ่มอยากรู้ความเคลื่อนไหว
ถึงไหนไปยังไงกันแล้วตอนนี้ นี่นี่นี่นี่นี่
ต้องมากลับมาอัปเดตกันต่อเลยนะฮะกับความเคลื่อนไหวนะฮะ
พิสูจน์จริงระดับโลกกรุงเทพอิตาลีกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้เนี่ยได้เข้าสู่ทวีปที่สองแล้วคือทวีปยุโรปนะฮะ
กับการเดินทางอย่างทรหดมายาวนานถึง สามสิบสี่ วัน

ข้อมูลในวันที่ หก กรกฎานะซึ่งอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากประเทศอิหร่าน
เข้าสู่ตุรกีประเทศสองทวีป
ใช่แล้วค่ะโดยได้ผ่านช่วงท้ายของประเทศอิหร่าน
ตั้งแต่เมืองอิสฟาฮานเตฮารานและทาบริส
จากนั้นเข้าสู่เมืองโดกุเบยาชิตดามิน
ขอโทษค่ะ มาดิน อดิยามัน คัปปาโดเกีย พาคูมาคาเล่
อิสเมียและอิสตันบูของประเทศตุรกี
เชิญสภาพภูมิประเทศและเส้นทางอันหลากหลาย
ทั้งที่ราบกึ่งทะเลทรายในอิราณและที่ราบสูงช่วงเข้าตุรกี
รวมทั้งการขึ้นลงเขาอันแสนจะคดเคี้ยวเป็นระยะ
ซึ่งรักษาความเร็วคงที่ทำให้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลา

ช่วงลงเขาเพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการขับขี่
จึงทำให้คารวาผ่านไปได้ทุกเส้นทางทุกสภาพถนนอย่างไร้อุปสรรค
งานนี้คารวานยังมีโอกาสเยี่ยมชมจตุรัสนักเอชฮานณเมืองอิฟฟาฮาน
ที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
หมู่บ้านอาเบียเน หมู่บ้านเก่าแก่
ที่สร้างจากอิดดินดิบอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี

ทะเลสาบสีเทอร์ควอยซ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตุรกีด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภูเขาเนมลูสเมืองคับปะโดเกีย
และชมพามุคคาเล่หรือประสาทปุ๋ยไฟล์ด้วย

บทพิสูจน์จริงระดับโลกกรุงเทพอิตาลีในครั้งต่อไป
หรือเข้าไปติดตามได้นะครับที่เว็บไซต์นะฮะ

นั่นแหละนะคะ นี่เข้าไปในค้นหากดคำว่า Toyota Hilux Thailand นี่ขึ้นมาเลย ไม่ต้อง เวอร์เว็บเลย ขึ้น ขึ้น นะฮะอ้าวเดี๋ยวช่วงหน้า พีคนะครับพีคจาก ไปช่องเจ็ด ว่าขึ้นหมดเลย มี ไปแน่ละ

ด้วย จริง เดี๋ยวกลับ บทที่พี่อ้ำเคยเล่น

สนับสนุนโดย

เอาละ มาข่าวใส่ไข่กันต่อ โอเค
นะคะ นี่หน้าบันเทิงอันนี้ บันเทิงก็อันนี้สิ

เรื่องพีค มาเซ็นสัญญาช่องเจ็ดแล้ว เรียกว่า
และจะเล่นละครที่คุณอ้ำเคยเล่น

เผยมีสารสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนเด็ก

โซ่เสน่หาของค่ายดีด้า ประกบ คู่กับ ใช่ คุณอ้ำกับคุณ ออยเคยเล่นใช่ไหมเรื่องนี้

ประกบคู่กับพระเอกคุณพอสสลัน
นะคะคือก่อนหน้านี้ก็มีคนแบบ

คือตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะว่ามาเซ็นสัญญา

ที่เขาบวงสวงใช่ไหม

พอทางช่องเจ็ดยื่นโอกาสมาให้
ก็เลยรับพอรับเป็นส่วนตัว
ก็อยากจะลองเล่นละครให้เต็มที่ด้วย

เปลยกับว่าคุยกับผู้ใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้ว

ส่วนเรื่องค่าตัวที่ผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดให้เนี่ย
ก็เขาเคยเล่นกันอยู่แล้ว

คงคุยกันว่าแบบ เออเขายังเล่นต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยอ้าว ใจใจ ไม่ไดไม่ใช่ จะเซ็นทำไมอะถ้างั้นอะถึงว่าถ้าพี่

เขาบอกว่าเขาก็ปัด นะครับ

ว่าดวงสมพงษ์การหมอช้างให้แบบว่าหมอช้างบอกว่าให้รัก
ให้รักกันไว้นะครับแม่แต่นั้นผมยังไม่เท่าไหร่ผมชอบอันนี้จังเลย

ดาราหลายคนอายนะที่ยอมรับศัลยกรรมนะฮะแต่สำหรับสาวมารีเบอร์เนอร์นะฮะ
สารภาพตรงว่าหนูทำนมมาค่ะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและไม่น่าอายด้วย
แล้วสวยอะ เอาสิ ถูกต้อง
จบซะแล้วโถอยากเล่าข่าวเลย เต็มเลยข่าว พรุ่งนี้พรุ่งนี้ มาใหม่
ผมไม่มา เดี๋ยวให้เมียมาพรุ่งนี้เมียมา เมียมดเมียมด
สวัสดีครับ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ